ประตูมวลหน้ามร้านกลายเป็นที่แสดงกราฟิตี้คุณผู้ชม

ขายของแบบนี้มันไม่สะอาดมันไม่มีความน่าเชื่อถือ
เออไปเปิดกล้องวงจรปิดดูโอ้โหวัยรุ่นมาจอดรถพ่นกันสบายใจใช่ ค่ะ
นี่ฮะเขาเป็นขายอุปกรณ์การเกษตรข้าวสารปุ๋ยอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ
นะฮะแต่ว่าร้านนี้ชื่อว่าร้านภัยสารอะไรครับแล้วก็ร้านขายข้าวสารครับ
อยู่ที่ถนนราชวงศ์ตำบลช้างม่อยอำเภอเมืองเชียงใหม่
ประตูม้วนเหล็กปิดให้ดูคุณผู้ชมดูภาพนี้โอ้โหตอนเช้ามาเปิดร้านเห็นภาพนี้แล้วหัวจะปวด
เจ้าของร้านไม่ปลื้มสักเท่าไหร่ครับนะฮะเนี่ยฮะประตูแบบนี้มันกลายเป็นภาพจิตกรรม
กราฟิตี้มาพ่นอะไรเนี่ยบูมอะไรเต็มไปหมดนะฮะแล้วก็ความยาวแปดเมตรกว้างสามเมตรประตูเขา
โดนพ่นทั้งหมดเลยเป็นฝีมือของวัยรุ่นไปดูภาพมากันเจ็ดคนแม้อยากจะมาอวดฝีมือการพ่นกลางดึก
ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะเหตุการณ์นี้ตอนเช้าวันจันทร์เจ้าของร้านมาเปิดร้านก็เลยตกอกตกใจ
กลายเป็นแบบนี้ครับนะฮะไปถามคุณสุภราชอายุสี่สิบแล้วเจ้าของร้านบอกว่า
ผมอะนะเปิดร้านขายอะไหล่กับร้านขายข้าวเนี่ยติดกันนะฮะแล้วก็มีน้ำดงน้ำดื่ม
เมื่อวานจันทร์ตอนเช้ามาเปิดร้านตกกระจายเอ๊ะมันร้านเราหรือเปล่า
ทำไมมันเป็นแบบนี้นะฮะกราฟิตี้เต็มไปหมดเลยทั้งบานเลยคุณผู้ชม
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปเห็นมีวัยรุ่นมาดูภาพไปพร้อมกัน
มากันเจ็ดคนอาขี่รถจักรยานยนต์มากี่คันเนี่ยมาสี่คันอ่า
ซ้อนกันมาเจ็ดคนนะฮะตามถนนหน้าบ้านคือถนนราชวงศ์ไปจอดเยื้องร้านนิดนึง
เที่ยงคืนกว่าคุณผู้ชมแล้วเขาเลือกตรงนี้แต่บางคนก็เดินข้ามมาที่หน้าร้าน
เอาสีสเปรย์พ่นใส่ประตูเหล็กเหลือสามคนยืนดูอยู่ฝั่งตรงข้าม
นี่นี่ภาพมันอาจจะมีหลายมุมแต่อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะแต่ก็เนี่ยฮะ
คนที่เรามาด้วยกันเขาใช้เวลาประมาณสิบนาทีพ่นเสร็จปั๊บเดินกลับไป
แล้วก็พาขี่กันออกไปเหมือนสบายใจแล้วได้ได้
ผมเข้าใจนะว่ามันคืองานอาร์ตมันคืองานศิลปะผมเข้าใจ
แต่ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันลายไปหน่อย

แล้วร้านผมเนี่ยนะมันขายของแบบผู้ใหญ่ซื้อ

ไม่ได้โกรธวัยรุ่นนะไม่ได้โกรธได้เคืองกันแต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่ามาลบเถอะ มาลบเถอะมันไม่สวย
เพราะว่าเขาลองลบเองแล้วเอาทินเนอร์ถูมันยากเหมือนกันเนาะ เออ ยากเนาะ

นู้นดู เวลาสวยไหมหรือว่ายังไงฮะ
แล้วก็ผมเปิดร้านขายของด้วยครับผม
ก็แค่มาทำความสะอาดหรือไม่ก็ทาสีทับให้มันเป็นเหมือนเดิมอะครับ ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ก็ไม่ได้ว่าอะไรมาก นี้เรียบ

หรือจะให้ทั้งเจ็ดคนกลับมาเพิ่มให้มันสวยงาม
พ่นสีเพิ่มเติมดีไหมหรือยังไงดี

แต่บอกว่าถ้าอยากจะแสดงงานฝีมืออย่างนี้

นะจะได้ ตามกำแพงวิทยาลัยหรืออะไรก็แล้ว
แต่อย่ามาทำในบ้านเรือนของประชาชน

สุดท้ายเนี่ยบอกว่าถ้าวัยรุ่นกลุ่มนั้นไม่กลับมาลบ
เดี๋ยวจะทำเองนะเดี๋ยวพี่จะทำเองนะจะให้

เดี๋ยวลองดูคืนนี้นะเผื่อวัยรุ่นกลุ่มนั้นดูข่าวอยู่